ความตั้งใจนะมาถึงจะให้ซัดเรื่องดวงกันเลยแต่
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเรารู้ประวัติพี่ตุ๊ก
ใครก็รู้รู้จักพี่ตุ๊กกันหมดแล้วแต่ละยุคแต่ละรุ่น
เพราะว่าพี่ตุ๊กไม่เคยหายไปจากจอเลย

จริงสองคนนี้เขาเคยเจอกันนะ
เจอกันบ่อยเจอ

กว่าเอง ปีสองร้อยสี่สิบประมาณปีสองร้อย
นี่มันกี่ปีแล้ว

ในวันที่พี่ตุ๊กเป็นพิธีกร

หมอดูหน้าใหม่ มาก
ที่แบบว่าแบบว่าเข้าไปเป็นหมอดูในรายการ

ไปเสี่ยงมาก เพราะรายการนี้ฆ่าหมอดู
รายการแล้วปากปากพิธีกรอะพี่กับพี่แซม
พี่กับพี่แซมยุรนันท์ปากจัดมากเลยอะ

คือหมอดูต้องแม่นมาก

แต่ว่าหาหมอ หาหมอยาก คือได้
แต่นี่เขาแม่นเขาได้ไปออกหลายครั้งเลย
เขาไปหลายครั้ง ถ้างั้นวันนี้เรามาดูความแม่นของเขาอีกทีหนึ่ง
พี่ตุ๊กบอกว่าเป็นคนที่แบบไม่เช็คดวง
พี่ไม่ได้ ดู นาน มากเลยอะ มานาน แล้วเหมือน กัน

ใครว่าอะไรเด็ดที่ไหนก็ดันด้นเหาะไปบินไป
เหมือนเขาไม่มีผิดเจ้าแม่พิธีกรรมที่

หลวงพ่อคูณเป็นพุทธคุณ

พี่ตุ๊กเป็นดารายุคแรกที่ได้มีโอกาสเข้าไปแล้วฝังตะกุด

ใส่แล้วก็ทาทาทา

พศก็ ปกปิดเอาไว้เวลาเกิด ปกปิดเอาไว้

ลักษณะอยู่ราศีพิจิกษ์เกิด

ตามพื้นดวงชะตาเนี่ยลักษณะอยู่ราศีพิจิก
คนเกิดราศีนี้ก็รู้อยู่แล้วพี่ม้าออนภากฤษฎี
พี่เบิร์ดทงชัยใช่ไหม
คนเกิดราศีนี้เนี่ยก็เป็นคนมีความลึกลับซับซ้อนในความเป็นชีวิต
แต่อย่างหนึ่งก็คือเทพประจำตัวหรือดาวประจำราศีคือดาวอังคาร
เพราะฉะนั้นคนเกิดในราศีนี้ก็จะเป็นคนมีนิสัยเหมือนอังคารก็คือ
กล้าได้กล้าเสียกล้าคิดกล้าทำเป็นคนตรงไปตรงมา
เป็นคนเป็นคน เรียกว่าเป็นคนลุยอะเป็นคนลุย เพราะดาวแห่งดาวอังคารเนี่ยคือดาวแห่งสงคราม
หรือดาวนักรบ แล้วดาวประจำตัวก็อยู่ในภพพันธุแปลว่าอะไร
ดาวประจำตัวอยู่ในภพพันธุแปลว่าอะไรรักความเป็นตัวตนของตน
เง่าสักกระหลาดครอบครัวเพื่อน คนไหนที่ได้ชื่อว่าเป็นเพื่อน
ก็อาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่หรือช่วงหนึ่งห่วงหนึ่งก็ต้องไปไกลจากพ่อแม่
ต่อมามีแฟนก็ต้องเลิกหรือพัดพลากจากกันมันเป็นอาพับของคนเกิดราศีนี้

ตามพื้นดวงเนี่ยมีดาวกลุ่มจุดเกิดถึงสามดวง
ดาวอาทิตย์กลุ่มจุดเกิดยศศักดิ์อัครฐานในทางอาทิตย์
จึงเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่าง มีโลกส่วนตัวสูง
ไม่ใช่เป็นเพราะนิสัยสันดารที่เป็นเดี๋ยวนี้
มันมาหลายชาติพบที่ได้สั่งสม
ชาติที่แล้วอาจจะเกิดเป็นคุณเท้าเจ้าพญามีอำนาจมีบารมี
ชาตินี้เลยของของฉันที่ของฉันอันนี้ของฉันอย่ายุ่ง
ไม่ใช่ว่าแปลว่าเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าถือตัว
แต่มันเป็นอย่างนี้มานานแล้วหลายชาติพบ
เป็นอุปนิสัยเป็นการผูกฝังชาติพบมา
ว่าอาทิตย์กลุ่มจุดเกิดมีวิสัยรัก
อาทิตย์คือกษัตราจันทนาราชินี
มีวิสัยเหมือนกับคนได้ยศได้ตำแหน่งได้อำนาจบารมีเนี่ย

แล้วดาวพุทธกลุ่มจุดเกิดดาวพุทธดวงนี้เนี่ย
เนื่องจากเกิดวันพุธวันเสาร์นะดาวพุทธเป็นการกินี
ทำให้บนใบหน้าต้องมีเครื่องตำหนิเช่น
ไฝปานอะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นตามดวงเลย

แล้วดาวพุทธดาวพุทธเนี่ยเป็นกาลีกุมจุดเกิดนะ
บางครั้งก็จะเป็นคนปากเสีย

เขาบอกว่าได้ดีเพราะปากแล้วจะเสียก็เพราะปาก
แล้วทีนี้ดาวพุทธเนี่ยอยู่คู่กับดาวสุกกุมจุดเกิดนะ
พุธกับศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา

เสพสมจนสมสั้น

เป็นคนมีเซ็กเล่าร้อน

พริวมีเซ็กแอปพลิวคนเห็นนี่จะต้องเกิดการสะดุดตาสะดุดใจนะ
แต่ขออย่างเดียวคือเวลาเขามีแฟนต้องถามพี่ตุ๊ก
เออเธออย่าพูดได้ไหมฉันหมดอารมณ์
เขาสามารถพูดให้ผู้ชายอยู่ใกล้หมดอารมณ์ได้ตลอดเวลา

ก็บอกแล้วว่าได้ดีเพราะปากเสียก็เพราะปาก

เป็นคนพี่ตุ๊กเป็นคนที่แบบเติบโตมาปุ๊บนะ
ทำอาชีพอื่นมาก่อนไหมคะก่อนที่จะเข้าวงการ
เอ่อพี่เป็นพนักงานบริษัท

เรียนจบมาก็ไม่จบอะลูกมีผัวก่อน

มีผัวมีลูกแล้วก็ถึงจะไปทำงาน

แสดงว่ามีครอบครัวก่อนที่จะเป็นดาราอีก
ใช่ตลกมากมีลูกแล้วนะเป็นนางเอกนะ

นางแบบนางแบบเสร็จแล้วพี่ก้อยทาริกา
ตอนนั้นทำงานอยู่อินทราใช่ไหมคะ

ก็ไปจัดเลี้ยงที่ช่องที่ที่อินทราบ่อยมาก
ก็คือมีหน้าที่ต้องไปดูแลลูกค้า
ที่มาจัดเลี้ยงบ้างที่มาจัดสัมมนาบ้าง
ก็จะเจอดาราเจอนักแสดงเจอนายประชา
เจอนายประสานอะไรเยอะแยะ

ก็ดูแลกันไปมาบ่อยพี่ก้อยเห็นว่า
มามาเล่นละครกับพี่ดีกว่า

ก็ไปลองดูติดใจชอบ

ตั้งแต่วันนั้นก็ลาออกจากอินทราแล้วก็อยู่มาจนทุกวันนี้
ยี่สิบสาม เล่นละคร เรื่องแรก แรกๆอาจจะยัง

ร้ายเลยก็ร้ายตั้งแต่นั้น

มันไม่ใช่การเป็นดาราไม่ใช่จะอยู่ดีเนี่ยมีครอบครัวแล้ว
ยิ่งสมัยก่อนเนี่ย ยิ่งยากมากต้องแอบมีครอบครัว อืม

อยู่ดีบทบาทอีกหนึ่งบทบาทที่หลายคน

จากนางเอกมานางร้าย

คือเราไปออกรายการอย่างนี้เราก็สนุกสนานมั้ง

เป็นตัวเรามือไม้ไปตา อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะพูดจาอย่างเงี้ย

ทั้งที่ไม่เคยทำ ไม่เคยทำพี่จ้างไหม ยังไม่เคยทำด้วย นะ
พี่จ้างไปพี่สนใจไปไปทำเลย
จำได้ว่าทำรายการกับหมึกวิโรธควันธรรม

ที่พี่ตั๊กพี่เบิร์ตเป็นพิธีกรอยู่อะไรเงี้ย

จ้างก็มาก็เริ่มจากตรงนั้น

จนมา จนวิทยวัฒน์จน
สี่ทุ่มสแควร์นะคะ สี่ทุ่มสแควร์ก็นานแปดปี

ตุ๊กตอนนั้นหลายสิบรายการมาก

บ้านเราเนี่ยมันแย่อย่างตรงที่ว่า

บทบาทหน้าที่การงานมันจะถูกตัดทอน
เพราะคิดว่า มันแก่แล้ว

เขากลับได้รับการยกย่องชมเชย
แล้วก็มอบหมายหน้าที่สำคัญให้
เพราะถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์เยอะ

ใช่นี่ไงคะหนูถึงไม่ยอมแก่
พี่ก็กินฟอร์มาลีนวันละหยดอยู่เนี่ย
กะว่าจะประวิงเวลาไว้หน่อย

แล้วก็ได้รับรางวัลจากพิธีกรด้วย

เพราะอะไรป่ะเพราะดูจากตามดวงอีกไม่นาน
ก็กลับมาเป็นพิธีกรชื่อดังอีกแล้ว

พี่ตุ๊กขางานมันชุกขนาดไหน

ชนจนพี่ต้องบ่นไงบอกโอ๊ยทำไมฉันเหนื่อยอย่างนี้ทำไมฉันไม่ได้พักเลย
พูดมากเข้าเบื้องบนเขาได้ยิน

พักเลยพักไปนานหลายเดือนเลยตกกระใจเลย
คำว่ายุ่งเนี่ยมันยุ่งอยู่ประมาณกี่สิบปีฮะ
โอ้ยมันยุ่งมากช่วงที่มันวุ่นวายที่แบบ อีลุงตุง
มันไหนจะงานพิธีกรประจำไหนจะงานพิธีกรอีเวนต์
ไหนจะงานแบบว่าเชิญไปทอล์กไหนจะละครอะไรอย่างนี้ค่ะ
จนมีอยู่วันหนึ่ง มันหายไปหมดเลย
มันหายไปหมดเลยมันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้แหละ
มีอารมณ์ในทุกขณะ
ผมไม่ตรงหน้าไม่ใช่รองพื้นสีนี้ไม่ถูกใจ
เป็นยังไงคะ จบมาจริงหรือเปล่าฮะ
ไอ้เรียนวิชาทำผมนี่จบมาจริงป่ะเอ๊ะ
พูดกับเปล่าว่าไม่เอาคิ้วตรง
กาแฟไม่ร้อน กาแฟไม่ร้อนกินทำไม

ในช่วงเวลาที่อาจจะเป็นช่วงพักหรือช่วงเปลี่ยนดวงที่เมื่อกี้แม่บอก
กว่าจะผ่านมาได้จนคอเลสเตอรอลขึ้นเป็นสี่ร้อยนอนไม่หลับ
กินแต่แครอทกับน้ำพริกเผาแล้วก็ข้าวเกลียบ

โดดถีบยังมีเลย

ผัวเขาไม่มีชีวิตก็ติดกันมา